มาดูเรื่องที่ต้องบอกว่าต้องมาเตือนกันนะฮะ
ว่าอย่าไปหลงเชื่อว่าอะไรได้มาง่ายเนี่ย
มันจะถูกหลอกถูกตบทรัพย์เอานะครับค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีนี้มันไม่น่าเชื่อตรงที่ว่า
จะมีคนที่เป็นแม่คนเอาลูกไปทำแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจไปจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
อายุสามสิบเก้าปีนะฮะตำรวจสพน้ำสมนะครับ
ไปจับได้นะครับท่านผู้ชมครับสพน้ำสมที่อุดรธานีนะฮะ
คือ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกหลอกลวงเลยไปแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยไปจับนะครับ
ที่ต้องปิดบังใบหน้าเอาไว้เนี่ยเพื่อที่เราจะปกป้องคนที่ตกเป็นเหยื่อ
ก็คือลูกสาววัยสิบเก้าปีของผู้หญิงวัยสามสิบเก้าปีคนนี้
ถูกจับพร้อมกับพี่สาวที่อายุสี่สิบเก้าแล้วก็มีพวกร่วมขบวนการอีกห้าหกคนนะฮะ
มีชุดข้าราชการอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ ลูกสาวของหญิงสาวที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
แต่ว่าเธอก็พูดคุยรู้เรื่องนั่นแหละแต่ว่าทำตามที่แม่บังคับ

เอารูปของลูกสาววัยสิบเก้าปี
ไปใส่โปรแกรมพวกแชทหาคู่
แล้วก็จะนัดหมายกับผู้ชาย
ที่แชทเข้ามาคุยกับลูกสาว
ความจริงคุยกับแม่แหละแต่ใช้รูปลูกสาวนะครับ
พอเจอชายหนุ่มที่เข้ามาคุยแล้วเนี่ยเพราะว่าชอบรูปของลูกสาวเนี่ย
ก็จะหลอกลวงให้ออกมาพอออกมาแล้วก็ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์
คือให้ลูกสาวไปมีเพศสัมพันธ์กับชายหนุ่มที่เขาเข้ามาคุยในแชทหาคู่
พอมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวของตัวเองที่พิการทางสมองด้วยเรียบร้อยแล้ว
แม่กับป้าแล้วก็พวกร่วมขบวนการจะใส่ชุดข้าราชการเมื่อกี้มาเลย

อ้างว่าเป็นข้าราชการยุติธรรมมั่งเป็นครูมั่ง
แล้วก็บอกว่าลูกของเขาเนี่ยอายุสิบหกนะ
คุณทำแบบนี้เนี่ยข้อหานักนะพรากผู้เยาว์
ข่มขืนมาอนาจารย์ไม่อยากถูกแจ้งความดำเนินคดีเอามาจะสามแสนห้าแสน
จะกี่หมื่นอะไรก็แล้วแต่ค่ะหนุ่มรายล่าสุดที่เขาไปแจ้งความเนี่ย
เขาอายุยี่สิบสี่ปีนะครับเขาโดนเรียกสามแสนต่อรองลดให้เหลือสองแสนห้า
แต่ทีเนี้ยเขาเขาแบบเขารักจริงค่ะเขารักจริงนะ
เขายอมเสียค่าไม่ดำเนินคดีสองแสนห้าแต่เขาบอกว่าผมรักจริง
ผมขอแต่งเลยผมหอบเงินไปให้สองแสนกว่าเนี่ย
ขอทำพิธีมั่นหมายด้วยนะครับเตรียมงานเรียบร้อย
ทีนี้พอเวลาผ่านมาได้สองสัปดาห์เนี่ยพวกร่วมขบวนการกับคนที่เป็นแม่ใจร้ายคนนี้เนี่ยนะฮะ
ที่เขาเป็นคนขับรถพาแม่กับป้าแต่งชุดข้าราชการไปตบทรัพย์เอากับหนุ่มคนนี้เนี่ย
ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย เขามาบอกผู้ชายคนนี้บอกว่าโอ้โหเขาสงสาร เขาเห็นใจ คุณกำลัง ค่ะ
เพราะว่าแม่คนนี้เขาใช้วิธีการแบบนี้แบบที่ผมเล่าให้ฟัง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพน้ำสมนะฮะแล้วตำรวจก็มาจับกลุ่ม
นะครับเดี๋ยวท่านฟังนะฮะเสียงจากลูกสาววัยสิบเก้าปีที่ก็ถือว่าณขณะนี้ตกเป็นผู้เสียหาย
แม่ เอาไปทำแบบนี้เหมือนกัน
กี่ยวประเด็นนั้นเลย อ๋อแม่ไปด้วยใช่ไหม มีแม่ไปด้วย แม่หนูไปด้วย แสดงว่าไปกี่คนครับ คะ นี่ ค่ะ จะหายาว คนที่เขาต้องมาผูกแขนจ่ายเงินให้เราแล้วเรารู้บ้านเขาได้ไง ก็

กี่กิโลกิโลกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้ว อ๋อมันจะบอกว่า
เขาห่างเรากี่กิโลอยู่ตรงไหนใช่ไหม

ส่วนใหญ่เวลาคุยคุยกับคนที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล

คนชื่อตา
คนพิมพ์ให้

บอกว่าหนูไม่หนูก็ทำตามที่แม่บอกให้ทำอะ
แล้วแม่ก็ใช้วิธีการใครมาคุยมันเช็คพิกัดได้ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล

เขารู้สึกเขาจะสำนึกผิดหรือเปล่า
ใช่ อ่า ครับ ก็คือเขามาบอกเราแบบเฮ้ยโดนจัดฉากนะทุกอย่างที่ดูเนี่ยมันเหมือนจริงแต่ว่ามันไม่ใช่นะเขาว่า

มีครับ เขารู้สึกเขาจะสำนึกผิดได้หรือยังไงเขาบอกว่าเขาสงสารน้องอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นแล้วก็เห็นเขาบอกว่าผมเห็นว่าผมเนี่ยแบบมามั่นจริง ๆ มาจริง ๆครับจ ตั้งใจจริง
จริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่คราวนี้ก็คือเขาก็เลยบอก เขาก็เลยบอกเกือบทุกอย่าง
ก็เลยหลังจากที่ผมรู้โอ้โหผมช็อกอยู่ในอาการช็อกไปชั่วคู่หนึ่งเหมือนกันครับ
คือตอนนั้นรู้สึกว่าอยากกลับบ้านไม่ใช่แบบอยากหนีครับคือแบบอยากกลับบ้านมาแบบ รวบรวมหลักฐาน
ซึ่งผู้ต้องหาที่เป็นแม่วัยสามสิบเก้าปีก่อเหตุมาหลายคดี
มีหมายจับหลายคดีหลายท้องที่ด้วย
หลังจากที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ

มีผู้ชายเยอะแยะเลยนะฮะที่เป็นผู้เสียหาย

แล้วก็บอกว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ค่ะ

ถูกกันโชคทรัพย์ถูกตบทรัพย์ถูกหลอกลวง
บางคนก็หลักหมื่นบางคนหลักล้านยังมี โอ้โห
นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่คิดว่าตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้นะครับ
ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สพน้ำสมอุดรธานีนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะมีอะไรแบบนี้นะคะ
ลูกสาวอายุสิบเก้าพิการทางสมอง

ไปร่วมหลับนอนกับผู้ชายเพื่อให้แม่เนี่ย
จะไปตลบหลังแล้วก็ไปขู่เอาทรัพย์จากเขาครับ